คุณผู้ชมครับมีความคืบหน้าการค้นหาน้องมาวินนะครับ
น้องมาวินเป็นผู้ชายวัยรุ่นอายุสิบแปดปีคนนี้ฮะ

น้องไปเล่นเจสกีกับเพื่อนรุ่นพี่
แล้วปรากฏว่านั่งซ้อนท้ายแล้วก็ตกน้ำ
นี่คือบริเวณเขื่อนศรีนครินที่กาญจนบุรี
บ่ายสามโมงยี่สิบสี่ตุลาคม
ภารกิจการค้นหาเดินหน้ามาต่อเนื่อง
ประมาณ ยี่สิบห้า วันแล้ว วันนี้ครับภารกิจเนี่ย ค่ะ
เขาบอกว่าจะเป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงแห่งความหวังครั้งสุดท้าย

เมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมาครับผู้ใหญ่เบียร์ครับ
นายทรงพลสุขสมบูรณ์โพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าตอนนี้ทีมงานทั้งหมดวางแผน
จะค้นหาร่างน้องอีกครั้งขอให้เจอข่าวดี
แล้วเชื่อไหมครับพี่อุ๋ยคุณผู้ชม

ปรากฏว่าเครื่องมือในการที่ไปสแกนใต้น้ำ
ไปเจอกับวัตถุต้องสงสัยบางอย่าง

ระดับความลึกประมาณห้าสิบกว่าเมตร
เกือบจะเจ็ดสิบเมตรลึกมาก
จมผิวดินนะลอยห่างจากผิวดินประมาณเมตรถึงสองเมตร

กว่าคาดว่าอาจจะเป็นร่างน้องมาวิน

อยู่ระหว่างการวางแผนเพื่อจะนำร่างนั้นกลับขึ้นมา
แต่เขาบอกว่าพอดูแล้วเนี่ยสภาพร่างน่าจะใช่น้องมาวินแน่

คือจุดที่จมตรงนั้นเนี่ยมันลึกพอสมควรยัง
เน่าเปื่อยคือเห็นแล้วมั่นใจว่านี่คือน้องมาวิน

แต่อย่างไรก็ตามเขาขอไม่นำภาพนั้นมาเผยแพร่
เพราะว่ากลัวจะกระทบกระเทือนต่อจิตใจของคุณแม่น้องแล้วก็ครอบครัวค่ะค่ะ
เขาบอกว่ายืนยันน้องเนี่ยแน่นอนเลยนอนหงายสภาพไม่เน่าเปื่อย

แล้วก็บอกด้วยว่าผมยืนดูจอด้วยตัวเอง
มาวินกลับไปหาแม่นะไอ้น้อง
ล่าสุดนี้ทีมงานอยู่ระหว่างการนำร่างนั้นขึ้นมานะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราจะรายงานให้ทราบต่อไป
ตอนนี้จิตใจของคุณแม่ก็น่าจะมีความหวังที่ล้นปริ่มขึ้นมามากขึ้น